สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันอย่างนี้นะฮะ นะฮะเอ้าไปเรื่องแรกวันนี้
ไม่ได้ไป อ้าว บุญมันทำไม่จำเป็นจะต้องทำวันพระใหญ่
นี่เขาจะไปทำบุญอยู่ เดี๋ยวเขาจะไปอินเดียเลยนะ ใช่ทำบุญนู่น คุณตอบง่ายอย่างนี้เลย อ๋อคุณจะไปอินเดีย จะไปทำบุญ รับ ทำไมรับทำไมผมยังไม่ตาย ยังอยู่ ก็รับไว้แล้วกันเธอเวลาฉันกรวดน้ำก็ รับรับหน่อยอ๋อเหรอ ฉันนึกว่าเวลาฉันแผ่บุญแผ่กุศลก็รับรับหน่อยเธอ
เคยขึ้นรถใต้ดินไหม รถไฟฟ้าใต้รถไฟฟ้าใต้ดิน

มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงด้วยคุณผู้ชม

หักหักหักหักเราตัวเราไม่ได้เล็ก

คือมันอะไรเกิดขึ้นคุณหนุ่ม เดี๋ยวนี้จะจะเปิดดูรูปอะไร
มีแบบนี้ไหมคนที่ขึ้นมาเสร็จแล้วแบบเหลือที่นิดเดียว
แต่ขอเข้ามาแทรกตัวลงไปอะไรอย่างนี้

แต่คุณแม่เคยมีแบบมี ดูด้วยเนี่ย อะดูดูกล้องหน่อย ดูกล้องมาครับ
เฮ้ยอีบ้าโอ้ยพี่มนต์อ้าวนั่นมีอ่ะคุณแม่
อะดูนี่ ใครอะ โอ้ตายแล้ว

อันนี้พี่หนุ่มแคปไว้เหรอคะ

ตอนหนูเห็นนะคุณแม่ ไม่รู้ถามเขาดู
ตอนหนูเห็นหนูรีบกดกดให้มันผ่านไปเร็วเลย
ตบปากแองจี้หรือดูซ้ำ
น่ากลัว กระเทยชอบเอาคลิปฉันไปแชร์ เอาทำไมจะ ไม่คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง

โอ้ ตามได้

แม่หนูเสียใจในตัวคุณแม่มากเลยเมื่อวานหนูเปิด

อยากรู้ว่าบทมีสามคลิปเองเสียใจมาก
อยากจะดูเพิ่มใช่ไหมว่าจะ ไม่ไปสักหนึ่งชั่วโมงเลยล่ะ เพราะอีโอ๊ตคนกระเทยชอบหิว
เยอะไง ไปเรื่องไปเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะฮะอย่างที่เมื่อกี้ถามไปมันมีอย่างนี้
ไม่ใช่อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านก็ยากเนี่ยนะ
เขาบอกเล่าเรื่องราวที่ประสบมานะครับกับตัวเอง

เขาบอกว่าระหว่างจะถึงสถานีจตุจักรนั้น
มีผู้หญิงรุ่นป้าสองคนเข้ามาในขบวน
อยู่นะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับ

อีกคนนึงเนี่ยไม่มาด้วยกันยืนยิ้มแล้วก็
ทำไมตบไม้ตบมือเหรอคะ ตบมือเชียร์

ปรากฏว่าเธอรู้สึกโกรธมากนะฮะกับการกระทำเช่นนี้
เพราะเธอเองเนี่ยก็ไม่ยอมลุกขึ้นไปเหมือนกัน
อยากจะนั่งตักก็นั่งไปไม่ยอมลุกนะฮะ

คุณเห็นฝรั่งคนข้างไหมผู้หญิงคนนั้น อ่าฝรั่ง
เขาลุกให้เพราะเขาลุกให้

ไม่พอเขาลุกให้พอเขาปรากฏว่าคนที่ถูกนั่งทับตักเนี่ย
เขาก็เลยต้องลุกแทนเพื่อให้คืออายต่างชาติก็ให้ต่างชาติเขานั่ง
มแต่ตัวเขาซึ่งถูกนั่งตักอยู่ก็เลยต้องลุกให้แล้วก็ให้ยายป้าคนนี้รีบลงมานั่งปั้งพอดี มันมีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ
เกรงใจผู้หญิงชาวต่างช่างคนนั้น
ส่วนป้าที่นั่งตักเนี่ย

คือหลบตามองเขาบอกทำเชิดไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย

แต่คุณป้าก็น้องใส่ทงใส่ทองอยู่เถ
เออไปทำได้ยังไงเนี่ย

พอเขาแชร์ไปเนี่ยมีคนอื่น

บางคนเนี่ยนั่งตักเขาผลักให้ล้มลงไปเลย

ผมก็ไม่ยอมผมก็ผลักเลยล้มไปเลย
บางทีถ้าสมมุติบางคนมีนะ อยู่ดีถ้าใครมานั่งตักเราอย่างนี้
แปลกๆมานั่งทำไมฉันก็เสียนะเธอ คือจริงๆถ้าเป็นผู้สูงอายุมากๆเลยเข้าใจได้ แต่อันนี้คือถ้าสมมติยังยืนได้ยังจับอะไรเองได้อยู่ เราลุกให้อยู่แล้วเราลุกให้อยู่แล้ว

ถ้าสมมุติเบียดกันนั่งตอนแรกที่เข้ามาพร้อมกัน

ใช่อายคนอื่นเขาต่างชาติต้องลุกขึ้นมาให้ดูซิ

เพราะว่าต่างชาติลุกให้แล้วฉันเป็นคนไทย
แล้วป้ามานั่งตักอย่างนี้แล้วตัวเองไม่รู้ก็

ถ้าสมมุติเราจะพูดถึงเรื่องมนุษย์ป้าอย่างนี้

มีคนทำจะรีบไปแทงหวยหรือเปล่า

ตอนนี้เขาก็บางเคาน์เตอร์

เขาก็จะไม่แจกถุงพลาสติกแล้วอย่างนี้
มีวันหนึ่งไปซื้อของไง

ตีกับพนักงานขายเรื่องอะไรรู้ป่ะ

ถ้าสมมติคุณอยากได้ถุงพลาสติกอยู่ ให้ คุณไปช่องอื่น มันจะมีอยู่ สี่ห้า ช่องที่จะมันจะเร็วขึ้น แล้วก็แต่ทุกคนจะต้องหาของมาแบกแบกแบกแบก ถุง ผ้า แหละ โอ้โห มนุษย์ป้าเคลี้ยงผักเคลี้ยงอะไรอย่างนี้เลยเธอ แล้วเด็กก็ทำอะไรไม่ได้ต้องไปเคาน์เตอร์นู้นนะไม่ไปไม่ไปเธอไม่เห็นหไปช่อง อื่นใช่ อืมใส่ถุง ผ้าอะไร ไป เอง ป้าทะเลาะกัน เออรอกคนต่อแถวกันเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยคือ นาง ก็โวยวายหาเป็น เออ เออ เอออ้าว
ความผิดเด็กจริง คุณแม่เรียกมนุษย์ป้าไม่ถูกนะเพราะใกล้อายุคุณแม่คุณเรียกมนุษย์พี่ก็พอ
ถ้าคุณมนุษย์พี่แล้วนี่มนุษย์อะไรล่ะมนุษย์เพื่อนเหรอมึง

เราจะต้องไปอ่านข่าวของคนคนนี้ด้วย

ผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกพวงมาลัยน้ำเขียว

ให้หวยถูกมาสามงวดติด
งานราชการได้โพสต์ภาพคุณยายคนนึงเนี่ย
กำลังแก้บนจ่าเฉย
หลังถูกหวยสามงวดติดกัน

จังหวัดสงขราฮะคุณดู

แล้วก็ได้รับคำตอบว่าเป็นเรื่องที่
เกิดขึ้นจริงตามภาพเลยครับ
โดยนายสุนันศรีสวัสดิ์เนี่ย
สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติเมืองสงขา

ทหารเรือทัพมือเรือภาคที่สอง

เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เนี่ย
คุณยายท่านหนึ่งได้เดินทางมากับ

แล้วก็ได้นำดอกไม้ทูบเทียนเนี่ย
มาแก้บนจ่าเฉยเลย

ปรากฏว่าแกถูกรางวัลสลากออมสินจริง
จริงก็เลยมาแก้บน

แกบอกว่าเออที่ผ่านมาก็ไม่ก็เคยไปบนกับสิ่ง
มาหลายที่นะแต่อุ้ยไหว้พระไหว้เจ้า ไม่เคยถูกเลย ไม่เคยได้
แม่เจอจ่าเฉยให้สามงวดติดเลย

นางก็เลยมาเต็มที่เลยเต็มเหนียวเลย
งวดนี้มีอะไรแปลกเยอะ
คุณลองดูงวดนี้งวดที่ผ่านมาเห็นไหม

แม่ลูก แม่ลูกอะคุณหนุ่มแม่ถูกงวดงวดที่แล้วสิบสองล้านงวดนี้ลูกมาถูกอีกสิบสองล้าน

ถูกรางวัลที่หนึ่งในบ้านเดียวกันเนี่ยแม่ถูกถูกใบหนึ่งลูกถูกใบ
จะไปอยู่บ้านเขามากเลยเผื่อจะได้โชคลาภ

ว่าแจกไปหมดแล้วนะเวลาคนมันจะถูกหวยไม่ต้องดิ้นลนเลย เหลืออยู่
เหลือแล้วก็ตัวเองก็ลืมไว้ด้วยลืมลืมไว้ที่ทำงาน
วันดีคืนดีก็ไปรับแขกที่โต๊ะทำงาน
มาลอตเตอรี่อยู่ลองตรวจเล่นถูกรางวัลที่

แล้วแสดงว่าไอ้คนที่ใบที่แจกแจก
เขาได้ คนมันจะถูกมันก็ถูกอะเนาะ นะเอาอีกหนึ่งอันค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าหลายคนอาจจะมีประสบการณ์นี้บ่อย
เรียกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ไม่ยอมไปตามที่เรียก

ผู้สื่อข่าวก็รายงานเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองที่ถูกแท็กซี่เนี่ย
ปฏิเสธหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
โดยเธอก็แนะนำให้คนอื่นเนี่ยทำแบบนี้ดูบ้างไหม

มีตำรวจอยู่ใกล้พื้นที่ก็ตะโกนเลยค่ะ
บอกคุณตำรวจคุณตำรวจคะแท็กซี่คันนี้
เลือกรับผู้โดยสารค่ะ
ตะโกนดังตะโกนบอกตำรวจเลยเพราะเขาเห็นตำรวจอยู่ตรงนั้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินไปเลยค่ะเข้าไปดำเนินการทันทีออกใบสั่งเลยด้วย
นะก็ออกใบสั่งคนขับที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเคยมีประสบการณ์
ว่าเขาเรียกแท็กซี่เป็นสิบคันเลยจะเรียกกลับบ้านเนี่ยมีเพียงคันเดียวเท่านั้นที่ยอมไป
แถวหน้าแพคตินัมไงน้องแถวประตูน้ำใช่ไหมนี่
นั่นแหละย่านนั้นเลยนะคะเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เห็นกับตาตัวเองเลย
เพราะว่าเธอเธอตะโกนเรียกตอนนั้นตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยเข้าไปลองถามแท็กซี่ก็พบว่า
ปฏิเสธผู้โดยสารจริง อย่างไรก็ตามค่ะโพสต์ดังกล่าวก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ออกไปเนี่ยนะคะ
มีแชร์ออกไปมากกว่า หกพัน ครั้ง แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เนี่ย สองพันห้าร้อย คอมเมนต์นะคิดดูนะ
ส่วนใหญ่คนก็จะเขียนประมาณว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันค่ะเรียกไปแท็กซี่ก็ไม่ยอมไปเหมือนกัน
โดนทุกคนไม่มีใครไม่โดนคือทุกคนโดนแบบนี้กันหมดเลยนะคะ
ถ้าอยู่ในกรุงเทพทุกคนต้องโดนถ้าคุณใช้บริการแท็กซี่มันต้องเคยเจอกันอยู่แล้ว
ไปอันนี้เขาก็เลยแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดมีตำรวจอยู่ตรงนั้นก็ตะโกนบอกคุณตำรวจเลยก็
คุณตำรวจก็จะมาดำเนินการตามหน้าที่ไปออกใบสั่ง
แล้วตรงนั้นตำรวจเยอะด้วยเนาะตำรวจเยอะมากเลยตรงนั้นน่ะ
วันนี้รู้สึกจะมีแผ่นดินไหวนะ ที่ลำปางนะ แผ่นดินไหวที่ลำปาง
เขาบอกสิบเอ็ดครั้งแล้วนะ สองชั่วโมงสิบเอ็ดครั้ง
ชั่วโมงสิบเอ็ดครั้งก็ไม่ เริ่มเริ่มไหวตั้งแต่ตอนเที่ยงสิบจนถึง บ้าน
คุณใช่ป่ะ ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วบ้านเธอเป็นไงบ้าง นั่นไหม
แรงไหม แรงไหม เพราะแม่อยู่ในตลาด แรงประมาณ
สามจุดสาม สามจุดหนึ่ง สามจุดสามก็ที่พะเยาก็จะรู้สึกเชียงรายพะเยาเชียงใหม่รู้สึกนิดหน่อย โอ้โห ก็ไม่เบา นะ ก็คือรู้สึกได้ ใช่ไหม
เขาบอกอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเป็นครั้งที่สิบสี่ติด
แต่แถวบ้านหนูเขาไม่รู้จักกับคุณแม่ไม่รู้สึกเลยเพราะว่าอยู่ในตลาดคุยกันเสียงดัง
เขาบอกว่าขนาดแผ่นดินขนาดขนาด สี่จุดเก้า ลึก ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรมันก็ยังแบบว่าไม่ได้
แต่ สี่จุดเก้า ก็ก็ ก็เยอะนะ สี่จุดเก้า นี่ไม่น้อยนะ แต่ชาวบ้านไม่รู้สึกกันเลยเหรอ เยอะเยอะ เขาก็
บางคนก็ไม่รู้สึกว่าคุยกันในตลาดเสียงดังคุณแม่
แต่ก็ถามว่าคนที่อยู่บนตึกสูงจะรู้สึกเพราะว่ามันสั่นมันค่อนข้างแบบรู้สึกกับคุณแม่
แต่เขาก็เตือนภัยเหมือนกันใช่ไหมพี่หนุ่มว่า สี่จุดเก้า เนี่ยประเทศจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะ
ปกติถ้าสมมติแผ่นดินไหวทางภาคเหนือมันจะมาจุดศูนย์กลางอาจจะอยู่ที่พม่า ประเทศไทยได้รับผลกระทบ
แต่อันนี้คือประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง

ประเทศไทยหลังนี้เราเอออย่างพี่หนุ่มพูดเชียงรายก็เคยแผ่นดินไหวมาแล้วใช่ไหม
มันเริ่มภาคเหนือเริ่มแผ่นดินไหวเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วเหมือนกันนะ
เอาพักก่อนฮะเดี๋ยวช่วงหน้าอาถรรพ์ปลาเกร็ดสีทอง

ใช่ไหมจะไหว้มาหาคุณ
ใส่ปากแกก่อนนะสิกันได้ไปกับเบ้กันฮะ
เมื่อวานวันพระใหญ่เขาก็มีเรื่องราวกันมากมายเลยจริง
คือผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าเมื่อประมาณตีหนึ่งของวันที่สิบเก้ากุมภาพ

คุณชอบกินบ๊วยย่นนะผมรู้นะ

รุ่นเดี๋ยวนี้เธอรุ่นรุ่นแคปไว้แล้วเหรอ

แคปแบบเป็นรูปว่าฉันทำอะไรบ้าง

เสร็จแล้วกินอ่าเล่าได้แล้ว
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตีหนึ่งของวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์นะฮะ

ได้นำกำลังไปค้นหาร่างของนายประยูน

ที่ลงไปหาปลาที่อ่างเก็บน้ำ
ชากนอก น้ำชากนอกนะฮะแล้วก็สูญหายไป
โดยเหตุเกิดในอ่างเก็บน้ำนะฮะชากนอกหมู่๑
ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีเนี่ย
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงพร้อมนักประดาน้ำเนี่ย

พวกชุดนี้เคยมาสัมภาษณ์มูไนท์เราจำได้ไหม

แล้วนักประดาน้ำทุกคนจะต้องมีหู

เขาเชื่อเรื่องผีพงผีพายเขาเชื่อหมดเลย
กลุ่มนี้เคยมาสัมภาษณ์กับมูไนท์ของเราหมดแล้ว นะฮะ

ต้องทำการจุดทูปขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
เพราะว่าทำไมถึงต้องจุดทูปขอเข้ามาก่อน

ผู้สูญหายโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่นั่นแหละ

แต่การค้นหานั้นอุปสรรคเยอะมาก
จากใต้น้ำเนี่ยต้องยอมรับว่าตรงจุดตรงนี้มีทั้งต่อไม้โครน
บนผิวน้ำยังมีวัชพืชจำนวนจอกนะฮะแหน่ผักตบชาวาผักกาเช็ด
ปกคลุมประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเนี่ย
มันก็เลย ค้นหาด้วยความยากลำบาก
ชั่วโมงกว่าจะเจอร่าง
กว่าจะเจอร่างที่แบบไร้ ฮะพวกจอกแหนที่เมื่อกี้พูดไง นี่อะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นอะไร
เป็นเขียวอยู่ข้างบนละลอยปิดหมดเลย
เป็นแบบเขาบอกว่าเนี่ยเข้มปักตบชาวาเอ่ยผักกาเฉดเอยจอกแหน่

ติดอยู่กับต่อไม้ใต้น้ำลึกกว่าสองเมตร
ก็จึงเคลื่อนย้ายขึ้นมาบนฝั่งท่ามกลางความโศกเศร้าของเมียเขา

ภรรยาผู้ตายเนี่ยตั้งกำลังท้องอยู่ด้วยพี่หนุ่ม
ตั้งท้องอยู่ได้เดือนหนึ่งเล่าว่าวันก่อนเนี่ย
แฟนมาหาปลาที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้แหละ
ก่อนแล้วก็บอกว่าพบกับสัตว์บางชนิด
ลำตัวเนี่ยความยาวนะพี่ประมาณสามเมตร
แต่ไอ้ความสามเมตรนี่ไม่ธรรมดาคือเกร็ดอะ

เขาบอกว่าแขนมนุษย์ใหญ่แค่ไหนหางเท่าแขน

แต่ตัวเนี่ยเป็นสีทองความยาวเนี่ยสามเมตร

คือเขาไปเห็นก่อนหน้าวันที่เขาจะเสียชีวิต

เขาก็ลงแหลงอะไรตามตามวิถีตามธรรมชาติ
ไปเจอไอ้ตัวนี้เขาบอกเจอแบบจังเลยนะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ความยาวสามเมตร

ก็รีบขึ้นมาจากน้ำแล้วก็กลับบ้านทันที
ตนเองก็ห้ามปรามว่านี่อย่าไปหาปลาตรงนี้อีกเลย

แต่ก็ไม่รู้อะไรทำไมอยู่ดีถึงพากันออกมา

ในขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงเปิดเผยว่า

มักจะเกิดเหตุคนที่มาหาปลาในเวลากลางคืน

และทุกครั้งที่คนจะตายเนี่ย
ก็จะตรงกับวันพระใหญ่
วันนี้เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม
ซึ่งตรงเป็นวันพระใหญ่คือวันมาคบูชาด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าชาวบ้านแถวระแวกนั้นเขาก็จะรู้

วันพระใหญ่วันพระวันโกนอย่าไป
แต่ปรากฏเนี่ยอยู่ดีก็ไม่รู้ว่า

ถ้าสมมุติเราเจอตัวอะไรที่ยาวสามเมตร
Face to face แบบหน้าตาหน้าต่อหน้า

เพราะว่าวันพระมันเป็นเรื่องเล่าอยู่แล้วอย่างนี้
เราก็ไม่ไปนะคุณแม่กลัวเจออย่างนั้น ใช่ไม่แล้ว

เมตรยาวสิก็เท่ากับกัญชัยสองคน

หางกับสิ่งที่เจอเท่าแขนอะ

เอามาเรื่องนี้บ้างค่ะก็มีการโปรดก้าวพรบยาเสพติด
ให้ใช้กระท่อมกัญชาเพื่อการแพทย์นะคะ
แต่การเสพกับการขายเนี่ยถ้าคุณใช้คุณเจอคุกแน่นอนค่ะ
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็เผยแพร่
พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่เจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองปีนี้เลยนะคะ
โดยระบุว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
มีพระราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย
ว่าด้วยยาเสพติดให้โทษพระราชบัญญัตินี้มีบทบัญญัติบางประการ
เกี่ยวกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล
ตามพระราชบัญญัตินี้เพื่อกำหนดมาตรการในการควบคุมยาเสพติดให้โทษ
ในประเภทห้าให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน
และสอดคล้องตามหลักสากล
ซึ่งการตราพระราชบัญญัตินี้สอดคล้องกับเงื่อนไขที่บรรยัติไว้ในมาตรา ยี่สิบหก ของรัฐธรรมนูญแล้วนะคะ
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติพรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่เจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองขึ้นไว้
และให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
ทั้งนี้ในพรบดังกล่าวค่ะก็ระบุถึงเหตุผลในการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้
บอกว่าเนื่องจากพรบยาเสพติดให้โทษพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นานมากแล้วนะคะ
ใช้บังคับมาเป็นเวลานานและมีบางบรรยัติที่ไม่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน
นอกจากนี้ค่ะปรากฏผลการวิจัยว่าสารสกัดจากกัญชาและพืชกระท่อมมีประโยชน์ทางการแพทย์เป็นอย่างมาก
ซึ่งตามพรบยาเสพติดให้โทษพศ สองพันห้าร้อย
กัญชาและพืชกระท่อมนั้นเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า
ห้ามไม่ให้ผู้ใดเสพหรือนำไปใช้ในการบำบัดรักษาผู้ป่วย
หรือว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์
และยังกำหนดโทษทั้งผู้เสพและผู้ครอบครองด้วย
ดังนั้นเพื่อเป็นการรับรองและคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วย
ที่จะได้รับและใช้ประกัญชา
เพื่อประโยชน์ในการรักษาและพัฒนาทางการแพทย์

เพื่อให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ
ให้ทำได้ด้วยชอบโดยกฎหมาย

และเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านยาของประเทศ
และป้องกันไม่ให้เกิดการผูกขาดทางด้านยา
สมควรแก้ไขเพิ่มเติมพรบยาเสพติดให้โทษพศ สองพันห้าร้อย
เพื่อเปิดโอกาสให้นำกัญชาและพืชกระท่อมนั้น
ไปทำการวิจัยนะคะแล้วก็พัฒนา
เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ต่อไปนั่นเอง

ก็ต้องดูดีพี่หนุ่มว่าทางการแพทย์จริง

น้ำมันกัญชาเนี่ยมันช่วยเรามะเร็ง
โรคอัลไซ อัลไซเมอร์พวกพากินสัน

หนึ่งไอ้ดินที่จะปลูก

เพราะทุกวันนี้คุณใส่ปุ๋ยเคมีฉีดยาฆ่าแมลง
เมื่อดินตรงนั้นมันผ่านยาฆ่าแมลงมันผ่านสารเคมีไปแล้ว
คุณเลิกคิดที่จะปลูกเหมือนกัน
ปัญหาต่อไปที่ต้องดูก็คือว่า
ใครบ้างที่จะได้รับใช้ได้รับใครบ้างที่ได้รับสัมประธานไปปลูก
ในการขายจำหน่ายใช่ไหม
ประธานที่ไปปลูกอันนี้สำคัญ
เพราะว่าคือถ้าเกิดว่าชาวบ้านได้ก็จะดีด้วย
เนี่ยมันต้องมีแนวทางมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งแบบว่าให้ชาวบ้านก็ได้ทำมาหากินกับตรงนี้บ้างไม่ใช่ว่าแบบว่า

เป็นของในทุนใหญ่หมดชาวบ้านไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างนี้
แต่เขาก็บอกว่ากฎหมายอาจจะนะฮะมีการควบคุมปลูกกันในบ้าน
หมายถึงว่าอย่างบ้านหล่อนอยู่ไหนนะ ลำปาง
ลำปางนี่อากาศดีเหมาะกับการปลูกกัญชาถูกต้องไหม
เขาก็อาจจะให้บ้านหล่อนปลูกได้ว่ากี่ต้นกี่ต้น
เพื่ออะไรอะบางคนบอกว่าเพื่อไปไปใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ยังได้

ไม่คือต้องสกัดเป็นน้ำมันเท่านั้น

คุณต้องมั่นใจนะว่าดินของของที่จะปลูกกัญชามัน

มันสำคัญตรงนั้นที่สุดเพราะว่าแม้วันนี้ตรงดินตรงนั้นมันเคยใช้ปุ๋ยเคมีหรือมันเคยใช้ ยาฆ่าแมลง กัญชาคุณจะไม่ได้ใช้ ในการรักษาไม่ได้
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีเฟซบุ๊ก
เฟสหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือเจ้าของเฟสเขาหนึ่งฮาพาหัวเราะ
เขามีการลงใบสมัครคงลงเล่นนั่นแหละ

เอาไปดูใบสมัครนี้ก่อนนี่ดูซะก่อน
นามสกุลของเขาบินทะลุบ้าน

นี่นะฮะโทรศัพท์หมายเลขอะไรก็ไม่เขียนโทรศัพท์ซัมซุง
เห็นไหมล่ะสถานที่เกิดห้องคลอดโรงพยาบาล
นี่นะฮะโรคประจำตัวแคช เฮ้ one two three ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่เกเร เฮ
ของแคท ของแคทผมกับแบงค์เหรอ มาเป็นเพลง
จำนวนพี่น้องสามคนเป็นลูกคนที่ หล่อที่สุด หล่อที่สุด

เดี๋ยวนะไม่ใช่เขาสมัครงานบริษัทอะไรอะ

ไม่มันต้องดูด้วยว่าเขารับบริษัทอะเขาทำ
อันนี้ไม่ต้องเบอร์ตาเขาก็ได้นะครับเพราะว่าเขาลงในเฟซบุ๊คของเขาเอง

เออคุณก็เอาของบริษัทคุณก็มีแต่คนบ้าๆบอๆเลย จริงอย่างเงี้ย
ดูช่างลำผมคุณดิ ทำไมอะ
นั่งบ้าบอไม่ได้นั่งอยู่นั่นน่ะ ฮะ เออบริษัทฉัน
จะเปิดบริษัทใหม่ละ เอ็กทีนเทียร่าเธอสิบแปดมงกุฎเพราะบ้านนี้บ้านบ้านฉันทุกวันจะได้ขึ้นชื่อแล้ว ไม่ถ้าเป็น

เหมือนช่องวันก็ทำอะไรซิตคอมบ้านนี้มีรักเนอะ

แม่ดังยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์ต้นหอมเธอ
คือก่อนอื่นเรื่องของเรื่องเมื่อวานนี้มันมีการแชร์กันเยอะเหลือเกิน
ว่ามีแชทหลุด เจ๊เจ๊เจ๊อะไรนะ

ก็มีแชทหลุดมันเป็นผลิตภัณฑ์ของดาราคนนึง
ที่บอกสั่งมาจากเกาหลี แต่จริงๆ แล้วไม่ได้สั่งเกาหลี สั่งมาจากเกาหลีแต่ความจริงแล้ว
มันก็คือไม่ได้สั่งมาจากเกาหลีหรอกนู่นปฐุมธานี

แต่ปรากฏว่าอันนี้จริงแล้วเนี่ย

แต่ก่อนหน้านี้ด้วยความที่แบบเข้าใจบอกของเดิมมันเป็นหลักการตลาด
เหมือนแง่ของของเดิมมันมันมันเต็มอยู่แล้วขายไม่ไปแล้ว

ที่คุณภาพสูงกว่าทุกอย่างดีกว่าทำออกมา
ปรากฏว่าไอ้พวกหุ้นส่วนสี่คนนี้ที่เราเห็นเนี่ยต้นหอมมะตูมก๊อฟเออแต้ว
ก็เลยลงทุนไปยี่สิบเจ็ดล้านจ่ายไปครึ่งหนึ่งก่อน
ให้กับคนที่บอกโอเคเดี๋ยวจะไปเอาของจากเกาหลี
คือคราวนี้ไม่ต้องมาแบ่งบรรจุที่ประเทศไทยแล้ว
บรรจุมาจากเกาหลีเลย ก็จ่ายไปก่อนครึ่งหนึ่งยี่สิบเจ็ดล้านบาท
ปรากฏว่าเมื่อจ่ายปุ๊บไอ้คนที่ทำบอกว่าทำไม่ได้แล้ว
เพราะพรีเมียมจดจด จด อย. จดอย.ที่ เมือง ไทยไม่ได้ เมืองไทยไม่ได้คำ ว่าพรีเมียม
พวกนี้ก็เลยไม่ต้องไปจ่ายอีกยี่สิบเจ็ดล้านไงพี่หนุ่มเข้าใจหนูป่ะ
เป็นพี่สมมุติจ่ายไปก่อน๒๗ล้านแล้วพี่จะจ่ายที่เหลือมา
ถ้าสมมุติมันบอกมันจดออยไม่ได้ ถูกก็เลยกลายเป็นเรื่องเวลา ถ้าเกิดของไม่ได้
ก็คือกลายเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อที่จะให้พวกนี้ก็เลยฟ้อง
คนที่เอาเงินยี่สิบเจ็ดล้านไป พวกนี้ก็เลยไอ้คนที่ปล่อยคลิปปล่อยปล่อยแชทออกมา
ก็เลยแค่ต้องการว่า ทำลายไม่ใช่ทำลายเพื่อที่จะให้ไปถอนฟ้องในศาล
แค่นั้นเองนี่เพจดอกจิกก็ได้ออกมานำเอกสารทุกอย่างมาดูนะฮะ
แต่คนก็ไปบอกว่าเนี่ยบอสบอสแหมต้นหอมตอนนี้เขาชอบอุ้มลูกไงเธอ
อุ้มเด็กน้อยไงอย่ามัวแต่เลี้ยงลูกไปดูซิข่าวเขาเมาส์ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ขอให้เป็นแค่ข่าวลือแล้วก็แต่นางก็ตอบประโยคสั้นว่าใช้วิจารณญาณในการรับสื่อนะคะ
นางสองคนคือแม่ต้นหอมกับแม่เออมะตูมเนาะมะตูมไปตามอ้ำหรือเปล่า

เกาหลีไปเที่ยวเกาหลีมา เพิ่งกลับมานี่ต้นหอมนางก็ตอบอย่างนี้
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็นางก็ออกมาพูดถึงเพจดอกจิกก็
ดอกจิกเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ย
บอกว่าจากการที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับอาหารเสริมข่าวโด่งดังของทางทางเรา
ได้มีการตั้งคำถามในส่วนของบาร์โค้ด
ทำไมเป็นแปดแปดห้าทำไมไม่เป็นแปดแปดศูนย์
ผลิตที่เกาหลีจริงไหมจากการที่ขอเอกสารจากโรงงานผู้ผลิตตรวจสอบแล้วว่านำเข้าจากประเทศเกาหลีจริงๆนะฮะนำ
เข้ามาเป็นแผงนึกออกป่ะแล้ว ก็มา แล้วก็มาแยกบรรจุ ใช่หนูเข้าใจ แล้วก็ หมายถึงว่าอย่างนี้บางทีมันอาจจะมาเป็นแผงเล็กๆแต่กล่องที่เขาใส่เนี่ยให้คนให้คนที่ที่เมืองไทยเป็นคนใส่กล่องให้อะไรแบบนี้มากกว่า อืมอืม
แต่หมายถึงว่าใช้คนในเมืองไทยในการเป็นคนแพ็ค
บริษัทในเมืองไทยเนี่ยแหละ มันจะมีแบบนี้ด้วยค่ะแล้วแต่คนทำ

คือโรงงานเขาก็บอกว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมเอกสาร
เป็นรายลักษณอักษรเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวนะฮะ
เมืองต้นแล้วก็ทางโรงงานส่งมามีข้อมูลครบชัดเจน
นำเข้าจากประเทศเกาหลีจริงแต่มาแบ่งบรรจุที่ลำลูกกาพี่หนุ่ม
คือเข้ากล่องให้สมบูรณ์ส่วนประเด็นที่ขึ้นสถานะว่าเป็นเป็นเป็นผลิต
ตอนนี้โรงงานกำลังหารือกับทางออยว่าจะสรุปสถานะยังไง
มีสองกรณีผลิตขั้นตอนสุดท้ายหรือแบ่งบรรจุ
ตามนี้ทุกคนก็มีอะไรอัปเดตกันไปนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เห็นว่าพี่กงพี่ก๊อฟก็จะออกมาแถลงอยู่แล้วคุณแม่
เขาจะออกมาแถลงพร้อมได้ข่าวว่าจะออกมาแถลงพร้อมกันหมด

ฟันหลายคนอยู่ใช่ไหมเขาก็เป็นการตรวจสอบเหมือนกันเนาะโอเค

เขาก็อวดของขวัญจากยาย่าให้ณเดชน์
พีคสุดตรงแคปชั่นของเขานี่แหละค่ะ

สถานะไม่สำคัญเท่ากับการกระทำเลยทีเดียว
สำหรับคู่นี้นะคะคุณณเดชน์กับคุณยาย่า

ยาย่าก็ได้ทั้งดอกไม้แล้วก็กล้องถ่ายรูปจากคุณณเดชน์ด้วย

แม่แก้วก็ได้ลงภาพของขวัญจากยายา

จากคนรู้ใจลูกชายนี่แหละนะบอกว่า
ลูกไม่อยู่ไปทำงานที่พิศนุโลก

จากคนรู้ใจลูกชายในวันสำคัญ

เคลิ้มคิดถึงเจ้าของเลย

คุณยาย่ามาให้แฟนได้ฟินกันอีกนะคะ
นี่ค่ะคุณแม่โพสต์ลงยังฟินขนาดนี้ดูสิ
คนรู้ใจลูกชายในวันสำคัญ
ไปอีกเรื่องหนึ่งคุณไม้พิรัตน์นะครับ
ตอนนี้ก้าวเข้าสู่เวทีฮอลลีวูดแล้ว
ไปเล่นหนังกับเพียสไง นี่ โอ้

ตั้งแต่ มีลูก ยิ่ง ดังเนาะ นี่นะครับโก อินเตอร์เลย
นะครับไปเล่นหนังเรื่องหนึ่งนะครับ

ก็คือเพียสบอสแนน

นะฮะแล้วก็ยังมีเรนนี่ฮารินด้วย
คุณไม้เขาก็บอกนะว่าเขาไปเจอเพียสมาแล้ว
พีเอสนี่เป็นคนแบบว่าไนท์มาก
ดีมากเขาตื่นเต้นมากเลย

เด็กตอนแรกมีลูกนึกว่าจะดับเนอะ

เขาตื่นเต้นจริงที่ได้เจอตัวเป็นเลย

อ่ามีบี้ คุณป้องนวัด
บี้แฟนของป้องนวัดกิ๊บอะบี้อะ

แล้วก็ที่แบบดังจริงก็มี

คือที่จีนเนี่ยก็จะเป็นทางคุณป้องทางอะไรอย่างนี้

ไปทำอะไรไปขายก๋วยเตี๋ยวเลยอีนี่หรือยังไง บาร์โฮสบาร์โฮสเปิดบาร์โฮส ไม่เปิดบาร์โฮส
เที่ยวเมืองไทยเถอะเนาะเอาเด็กที่แบบเออ
ไหนปั้นเป็นดาราไม่ได้ก็ฉันสอนเด็กอยู่ทุกวันไงลูก
ถ้าสมมุติทุกวันนี้มาเล่นดาละครแล้วมันไม่ดัง
จกนะคุณจกคุณต้องจกเป้าเขาก่อนนะ
ต้องเช็คก่อนเธอว่าถ้าเกิดไม่
ก็นู้นลูก คุณไม่รู้นะคนที่ร่วมกระบวนการของเขามีใครบ้างเนี่ย
ถ้าหล่อนอยู่บ้านฉันหล่อนตัวหิวเลยอีบ้า

นี่เขาบอกเขาดูเขาดูข่าวใส่ไข่อยู่เสาชิงช้า

เขาบอกว่าตอนนี้คาสโนวี่คนใหม่
เราไม่ได้คำว่าคาซิโนวีมานานแล้วเนาะคนใหม่ของวงการบันเทิงเขามอบให้กับวิววรรณรส
มีเขาบอกว่าถ้าสมมุติจะพูดจริงเนี่ยแม่แซ่บหลายเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
อ้าวมาอันนี้ค่ะก็เป็นสายบุญน่ะนะคะชวนกันทำบุญสักนิดหนึ่ง
คุณเต้ยกับคุณอเล็กซ์นะคะก็เป็นคู่รักที่เรียกว่าพยายามหาเวลา
ก็ไปหาเรื่องดีทำด้วยกันนะคะ
คุณเต้ยเขาจะออกทริปกับเพื่อนนุ่งขาวห่มขาวไปเป็นอาสาสมัคร
ที่หัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
เล่าข่าวพวกนี้ไม่เป็นอะ จริง ตบปากนะ พี่เรารีบเล่าเดี๋ยวหมดเวลา จริง
ก็คือจริงเขาบอกว่าเปิดตอนนี้เป็นแฟนกับไอ้น้องเจด

ก็หลายคนก็โอ้โหตายแล้ว

คือพี่ไม่เคยอยากจะอ่านข่าวน้องเลย

ไอ้วิวแล้ว น้ำผู้ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้อะไรเลย

หนูเคยมีข่าวกันใช่ไหมเมื่อกี้หล่อน พูดใช่ไหม เอาเป็นแฟ เป็นแฟนหรือเปล่า
กับใครมาบ้างคือเป็นคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
คือวินาทีนี้คาสโนวี่เมืองไทย
เราย้อนไปดูซิต้องอย่างนี้ใช่ไหมแองจี้โปรดิวเซอร์ ใช่

ย้อนกลับไปน้องวิวเนี่ยนะ
งจี้เขาบอกว่าคุณแม่ค่ะคุณแม่ช่วยย้อนให้หน่อยค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่คนแรกคือสนยุค
เคยมีข่าวกิ๊กกันตั้งแต่สมัยเข้าวงการใหม่
กับส่วนยุคเนี่ยปิ๊งกันจริงหรือเปล่าเพราะเป็นคู่จิ้น
แต่ก็เพราะคาแรคเตอร์หรืออะไรหรือเปล่าทำเอาแฟนนี่เขาบอก
รู้สึกว่าน่าจะเป็นแฟนกันแต่อีกหนึ่งคนที่ตกเป็น
ก็กำลังพูดอยู่นะไม้พิรัตน์ นี่ไง

ไม้พิรัตน์เนี่ยเป็นนุ่มหล่อที่ตกเป็นข่าวกับวิวสำหรับไม้เนี่ยแต่สุดท้าย
ทั้งคู่ก็ปฏิเสธว่าไม่มีอะไรกันในกอไผ่
หรือไม่ได้กิ๊กกักกันตามคบหากัน

น่าจะเป็นแค่กระแสโปรโมทละครเท่านั้น
งจี้เขาจัดเตรียมไว้หมดเลยนะแต่ละรูปแต่ละคนนี้นะ
แองจี้เขาจัดเตรียมไว้ แต่ก็แองจี้ก็บอกว่าเนี่ย
แม่แองจี้คืออะไรคอนโดปีนคอนโดข่าวปีนคอนโดไงคะคุณแม่
อะไรเธอ อะไรคะ ไม่มีปีนคอนโดเลยคุณ
หมากปรินไงตอนนั้นก็มีข่าวไงเธอ

เรื่องคอนโดอะไรคอนโดคืออะไรฉันจำไม่ได้เธอ

โอ้โหแล้วหล่อนเขียนมาในสคริปต์ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เขาบอกว่าหมากปรินเนี่ยถึงขั้นมีภาพหลุด

นะแถมวิวเองเนี่ยก็ลั่นว่าหมากคือคนที่สนิทที่สุด ในตอนนั้น นี่ไง
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกคุยกันไป
ชนิดที่มีดราม่าให้เห็นเลยล่ะแบบว่า
แบบโอ้โหแบบ เสี้ยกันเลยแหละเนาะ โกรธกันเลยตอนนั้นอะ

บอกพุทธเนี่ยเล่นละครด้วยกันเนี่ยว่าตอนนั้น

ไม่ได้นะ ก็คุณบอกว่ายังไม่หมดอะ
เร็วเวลาจะหมดมดดำ รู้แล้ว เอาเจ็ดเลยคนที่เจ็ดเลยณเดชน์นี่ก็บอกอุ้ยปลื้มจนได้ เรื่องทั้งคู่
คนที่เจ็ดก็คือหน่องธนา หน่องธนาก็เพิ่งเลิกกันไปความหวานมาถึงทางตัน
คนปัจจุบันเจดเจดพิพัฒน์ ก็ถ่ายละครกันไปถ่ายละครกันมาก็เป็นแฟนกันไงเธอทะเลริษยาไง คนนี้เขาก็เปิดตัวแล้ว

เหมาะไหมความรักเป็นสิ่งสวยงามนะแองจี้เนาะอืมเนาะ
สรุปดีดี เนาะ

จริงบางทีพี่ทำข่าวแล้ว แต่คุณแม่อ่านคล่องเลยนะ
เมื่อกี้คุณไม่ไปตามไปดูสคริปต์สักนิดเลยนะคะเห็น
ออกมาจากใต้สำนึกเลยคุณแม่ ตามไม่ได้ออกสคริปต์เลย พี่ก็บอกตามไม่ได้อ่านสคริปต์เลย ข่าวอะ
ข่าวอะทำอะไรให้มันสร้างสรรค์ ไปไป